รอบนี้วัยรุ่นสองแก๊งเข้ามาเผชิญหน้ากัน
ท้าทายกันร้อนแรงขนาดนี้หน้าจอทีวีเท่านั้น
ครับ

วกมึงนะ
เอาดิ
เฮ้ยไปเอารถ
พอพอพอ
ไอ้โอ้มมึงจะเอากูเปล่า

เออพวกมึงก็ไปนี่

นี้แปลอีกทีซิพกมาเอง
แต่สิ่งที่สะท้านหัวใจที่สุดคือที่มีคลิปเนี่ยถ่ายผ่านไหล่พี่เข้าไปเนี่ย
แกพกปืนปากกามาด้วยแล้วตะโกนไปไอ้โอมกูไม่อยากยิงมึงนะ
ไอ้ฝั่งเพื่อนบอกมึงยิงดิไอ้คนถือปืนมึงยิงดิแลกแม่งเลยแลกเลยดิ
ฝั่งนั้นก็ขู่กันไปขู่กันมานะฮะสุดท้ายแล้วเคราะห์ดีงานนี้ไม่มีเลือดสาด
ไม่มีแขนขาดไม่มีขาหลุดฮะเพราะมีแต่การตะโกนด่ากันไป
ยกไม้ยกมีดยกมือเคาะมีดกับพื้นมีเท่านี้จริง
ทำไมอะมันตีทุกวันเลยไม่รู้จะนับจำนวนขนาดไหนแล้วฮะ
เพราะดีมากที่สุดท้ายต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไป
ทำไมรู้จักชื่อไอ้ฝั่งตรงข้ามอะเหมือนเคยเจอกันเหมือนเคยรู้จักกันอยู่แล้ว
ดังนั้นเหตุการณ์นี้พกปืนปากกาขึ้นมาขู่กันไป
นักเลงจริงมีคอมเมนต์เฮ้ยนักเลงจริงเขาไม่ต้องยิงกันหรอก
ยุ ฝ่ายยุก็ยุส่งเลย บางคนบอกโหยถ้ามึงแน่จริงมึงก็ยิงเลย
ไม่น่าจริงนี่ว่าถ้ายิงเลยไม่นอนในคุกแล้วป่านนี้
คือยุส่งไปเลยบางท่านบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นยุคผม
ยุคผมคือแบบบรรดาพวกวัยรุ่นช่างกลทั้งหลาย
ถ้าเป็นยุคผมเนี่ยเห็นมันยกปืนแบบนี้มีโดน
โดนคืออะไรถอดรองเท้าวิ่งหนีแล้ว
ตีนพองไปนานแล้วครับไม่กล้าที่จะไปสู้อยู่แล้วนะครับ
ถ้าหากแน่จริงเหตุการณ์นี้
ก็เลยมีคนบอกเพิ่มเติมว่าเป็นเหตุการณ์ที่สุดมุ้งมิ้งน่ารัก
คือต่างคนต่างทักด้วยภาษาสมัยโบราณ
แต่ไม่มีการตีหรือทำร้ายร่างกายกันแต่ประการใด
บางคนก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นการตีแบบมุ้งมิ้งน่ารักครับ